กราบเรียนประธานสภา ที่เคารพและสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ที่ผมลุกขึ้นมานี่ผมก็จะตอบ คำถามเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าว
ขบวนการหลบหนีเข้าเมือง ซึ่งทางท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติ ได้ให้ข้อมูล
จากที่ผมได้ฟังนั้น ผมก็ยังไม่เคยเห็นแผนภูมิที่ทางท่านได้เอามา
แต่ก็ต้องขอเวลาที่จะไปสอบสวนดูว่าเป็นเรื่องของขบวนการนั้นได้ดำเนินการมาอย่างไร
เพราะเป็นเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ในระดับล่าง ต้องขอเวลาก่อน
แล้วเมื่อรายละเอียดได้เรียบร้อยแล้วผมจะมาชี้แจงให้ทาง ท่านสมาชิกได้รับทราบนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการปฏิญาณ รับธงชัยเฉลิมพล ที่บอกว่า ผมไม่ได้กล่าว ข้อความที่เต็ม
เป็นข้อความที่เป็นอย่าง การถวายสัตย์ปฏิญาณต่อรัฐธรรมนูญ เป็นคนละกรณีกันนะครับ
ข้อความต่างๆก็ต่างกันไม่เหมือนกันนั่นเป็นเรื่องของธงชัยเฉลิมพลที่
ผมนำทหารไปรับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นคนละเรื่องนะครับ
นั้นอยากกราบเรียนให้ท่านทราบด้วยครับ